บรรยากาศการเดินสายคารวะแผ่นดินของพักรวมพลังประชาชาติไทย
วันนี้วันที่ห้าแล้วค่ะคุณผู้ชม
นายสุเทพเทือกสุบันในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งพัก
พร้อมกับหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลหัวหน้าพัก
ไปเดินแถวศรีลมเจริญกรุงนะคะ

แม่ค้าขายขนมพอเห็นก็เอาขนมมาให้เอาขนมมาเลี้ยงนะคะ
แต่ว่าก็มีคนที่เขามาตะโกนต่อว่าเหมือนทุกวันนะคะ
ระหว่างขบวนของคุณสุเทพไปถึงซอยศรีเวียงหน้าโรงแรมแชงกรีล่าค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตะโกนต่อว่าค่ะ

แต่ ก็มีเสียงคุณสุเทพอยู่นะคุณสุเทพก็ยังพูดไปเดินไป
ใช่แต่คุณสุเทพก็บอกว่าอ๋อเห็นหน้าชัด

ที่เคยไปก่อกวนแถวเยาวราชวันก่อน

ก็ฝากถึงกลุ่มการเมืองเก่าขอให้ใจกว้าง

มีคนมาต่อว่าอะไรบ้างเนี่ยไม่ได้หวั่นไหว
ก็ฝากถึงทีมงานของตัวเองด้วยว่าอย่าไปตอบโต้

ทีนี้มีการเผยแพร่คลิปหนึ่งในยูทูปค่ะ
เขาบรรยายภาพขณะที่นายสุเทพสมาชิกพักเดินผ่าน
ห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งห้างหรูนะคะ
เมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาภาพนี้
เขาก็ยืนรอกันหน้าห้างเหมือนกับจะเข้าไปเพื่อทำกิจกรรมอะค่ะ
แต่ว่าทางทีมงานเดินมาบอกว่าเขาไม่ให้เข้า
นี่ทางคณะก็เลยเดินไปทางอื่นแทน
คนก็เลยไปแสดงความคิดเห็นกับคลิปนี้

ถ้ามองเป็นบรรยากาศการเมืองไทย
เป็นความคึกคักสีสันของการเมืองไทย

แต่ถ้ามองในเรื่องของว่าเออแล้วอนาคตมันจะเป็นยังไงเนี่ย